เอาละครับคุณผู้ชมครับไปดูการแบ่งการบริหารจัดการการชุมนุม
อย่างที่แยกราชประสงค์วันนี้นะครับ
เป็นกลุ่มที่คุณไผ่ดาวดินเนี่ยเป็นแก่นำนัดมา
แต่ว่าสำหรับเรื่องของการชุมนุมในวันพรุ่งนี้

หลังจาก ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาประชาชนผู้รักในประชาธิปไตย
ให้เวลาสามวันในการเซ็นใบลาออกของประยุทธ์

จนถึงตอนนี้ครบสามวันแล้วประยุทธ์ไม่มีทีท่าว่าจะลาออก
เมื่อเขาเปิดหน้าสู้ก็ไม่มีอะไรจะเสีย
วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาโปรดเตรียมตัวให้พร้อม
ในเมื่อพลเอกประยุทธ์ไม่ยอมออกเห็นทีแล้วเราคงต้องเจอกัน
จันนี้เจอกันเดินขบวนจากสามย่านไปสถานทูตเยอรมัน
คือตอนนี้เนี่ยถ้าประเมินจากเราที่เคยทำข่าวการชุมนุมมาเนี่ยนะฮะ
ก็เหมือนกับว่าต้องแยกกันเดินแยกกำลังแล้วก็บริหารการชุมนุมกันนะครับ
ในแต่ละกลุ่มอย่างสองกลุ่มพวกนี้เนี่ยเขาก็จะไปตามที่ได้ประกาศไว้
ย่านไปที่สถานทูตเยอรมันครับ